มันสบายทำให้สายตามันโล่งเพราะว่าได้เห็นวิวสวยนี่
คุณทัศนัยคุณผู้ชมพาไปดูหน่อยช่วงปลายปี
เดี๋ยวจะให้คุณทัศนัยพาไปดูทุ่งดอกบัวตอง
นี่ที่ฉันจะพาไปดูก่อนค่ะที่นี่เนี่ยนะคะคือที่ดอยอินถนนที่เชียงใหม่
ตอนนี้นะมีเหมือยขาบเกาะอยู่บนยอดย่าเป็นน้ำค้างแข็งและอุณหภูมิอะสี่องศาคุณผู้ชม
ตอนนี้ค่ะพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะคะอากาศก็หนาวเย็นนี่ดูสิคะ
บนยอดดอยเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยนะโอ้ยอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ที่จอมทองเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
อุณหภูมิลดเลยเหลือเท่าไหร่ต่ำสุดเนี่ยสี่องศา เนี่ยแล้วก็เป็นเหมือยขาบ
เป็นน้ำค้างแข็งเกาะบนยอดย่าเนี่ยตรงกิโลเมตรที่สี่สิบห้าแล้วก็ยอดดอย
นักท่องเที่ยวที่เขาขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวนี่ดูภาพสิคะ
คือเขาตื่นเต้นนะเวลาได้เห็นเหมือยขาบแบบนี้บอกว่านี่เห็นต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้ว
เมื่อวานก็เห็นวันนี้ก็เห็นแล้วยิ่งวันนี้นะท้องฟ้าเปิดด้วย
จุดที่ชมวิวกิวแม่ปานเนี่ยมีทะเลหมอกด้วยค่ะคุณผู้ชม
พระอาทิตย์ก็โผล่ขึ้นมาเหนือทะเลหมอกแสงมันสวยงามเหลือเกิน
นี่เอาจริงนะที่ดอยอินทนนท์เนี่ยเขาเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกาที่ผ่านมา
นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยนะคะมากันเยอะเลย
ช่วง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเดินทางมาเที่ยวตรงดอยอินทนนท์นี้
เกือบ ห้าพัน รายแล้วด้วยนะคะ
หวยขับเดี๋ยวมันจะขึ้นตรงต้นไม้ที่อยู่ระหว่างทางไปทางด้านของกิวแม่ปานนี่แหละ

น่าจะเอาน้ำแข็งไปกินกับน้ำแดง

ได้ไหมนะฮะเอาไปต่อกันที่แม่ห้องศรกันหน่อยคุณผู้
ที่นี่เขาก็หนาวนะบรรยากาศการท่องเที่ยวก็เลยคึกคักเหมือนกันดูสิ เดี๋ยวนะ
นี่ภาพวาดหรือภาพจริง ภาพถ่ายจริงๆนักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวมา
แล้วเขาไปถ่ายภาพนี้มา สวยมากนะทุ่งดอกบัวตอง ดอยแม่อุคอนะฮะ สวยมาก
ที่อำเภอขุนยวมที่แม่ห้องศรวันหยุดที่ผ่านมาคนเข้าไปกันโอ้โหตอนเช้านะ
แล้วได้ภาพนี้มานะนักท่องเที่ยวเข้าไปเนี่ยที่แม่ห้องศรเนี่ย
ทางด้านของนายพานุเดชชัยสกูลนะฮะประธานสภาอุตสาหกรรม
แห่งการท่องเที่ยวจังหวัดแม่ห้องศรแล้วก็นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดแม่ห้องศร
บอกว่าการเปิดเทศกาลชมทุ่งดอกบัวตองปีนี้เนี่ย
นักท่องเที่ยวสนใจเยอะเกินคาดนะฮะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหม
ถึงแม้จะมีโควิดแต่ว่ามันเปิดประเทศแล้วเขาก็เลยบอกว่าเออก็ไป
สวมใส่หน้ากากอนามัยโชว์เรื่องของการฉีดวัคซีนด้วยอะไรแบบนี้
นักท่องเที่ยวสนใจเกินคาดใช่ไหมคุณเขาไปดูจากอะไร
ใช้จ่ายยอดซื้อสินค้าที่นั่นเพราะว่าเขาไปดูยอดแค่ยอดขายนะ
ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเขาก็ดำเนินการใช่ไหม
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทนะคะอันนี้ยังไม่รวมพวกค่าใช้จ่ายต่าง
ที่นักท่องเที่ยวมาซื้อสินค้าใช้บริการของผู้ประกอบการชุมชนนะ
อันนี้แค่นับบูธจำหน่ายสินค้าโอท็อปของจังหวัด ยอดรวมเนี่ยยังล้านกว่าบาท
แล้วเงินเนี่ยมันจะไหลไปในพื้นที่เท่าไหร่คนในชุมชนเขาจะมีรายได้กันอะเนาะ
ชาวบ้านที่ขายของตามข้างทางต่างเนี่ยเนอะ เออก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะ
เอาจริงเปิดประเทศแบบนี้แล้วก็อยากให้ทุกอย่างมันดี
แต่อย่างหนึ่งที่ไม่ลืมก็คือมาตรการป้องกันตนเองนั่นแหละค่ะ เห็นแล้วก็สบายใจนะฮะ